เป็นการหาอาชีพหารายได้และสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วย
คุณเคยทานไหมปลาย่างน้ำพริกมะขาม
บางคนบอกว่าปลาย่างเหรอน้ำพริกมะขามเหรอ
ไม่ใช่แบบนี้ไปดูค่ะ
นี่จ้าน่ากินน่าทานไหมจ๊ะทุกคน
มาค่ะสามพี่น้องชาวตะมนตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ประสบปัญหาช่วงโควิดสิบเก้า
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านสองปีแล้ว
ตอนนั้นก็คือเอาง่ายนะตกงาน
ก็อาศัยช่วงเดือนรอมดรเนี่ยนะคะหรือว่าเดือนถือศีลอดของชาวมุสลิมนะ
เขามาเปิดขายปลาย่างน้ำพริกโบราณสามสูตร

แล้วแต่ละวันสามสาวพี่น้องเนี่ยนะคะจะช่วยกันคัดปลาสดวันละหนึ่งร้อยตัวนะ
ซึ่งในพื้นที่ตำบลตำมะลังเนี่ยนะคะเป็นแหล่งอาหารทะเลสดแห่งหนึ่งเลย
ก็เลยมีปลาสดแบบนี้นะคะ

เขาต้องคัดไซส์ของปลาให้มันมีความใกล้เคียงกัน
แล้วเอามาย่างย่างทีละตัวส่งลูกค้าตามออเดอร์
บอกเลยถ้าเดินผ่านกลิ่นน่าจะแบบหอมฟุ้งเลย
และน้ำพริกมีทั้งหมดสามสูตรคือ
ปลาย่างน้ำพริกมะขามโบราณ

และปลาย่างมะพร้าวสมุนไพรจ้า

ใช่แล้วนี่คุณดูปลาหางแข็งเนี่ยจะใช้กับน้ำพริกแดง
แล้วก็น้ำพริกมะพร้าวสมุนไพรนะคะ
ส่วนพริกแดงแล้วก็น้ำพริกมะพร้าวแบบนี้
เขาจะยัดลงไปในท้องของปลา อ๋อยัดไปในท้อง

ส่วนปลาโอเนี่ยอันที่เราเห็นแผ่อยู่เนี่ยนะคะ

เขาจะใช้ปลาโอคู่กับน้ำพริกมะขามโบราณเพราะว่าเขาบอกมันจะเข้ากัน
น้ำพริกมะขามโบราณพอย่างเสร็จแล้วค่อยราดลงไปบนตัวปลาอีกทีนึงเห็นไหม

ทำให้ปลานี้มีกลิ่นหอมน่าลองมากเลยคุณ

เขาจะเอาหัวกะทิใส่ขมิ้น

เพื่อให้มีความหอมมัน
แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือปลาจะไม่ติดตะแกรงย่าง
ภูมิปัญญามากเห็นไหมเราต้องย่างด้วยไฟอ่อนหอม
ปลาเนี่ยสุกทั่วทั้งตัวเลยปลาย่างทั้งสามแบบรสชาติแตกต่างกันออกไปนะคะ
น้ำพริกมะขามโบราณจะมีความหอมกะปิมีความเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวตามสไตล์มะขาม
รับประทานกับข้าวสวยร้อนร้อนอร่อยมากส่วนน้ำพริกแดงนะคะ
จะมีความแดงของพริกแต่ว่าไม่ได้เผ็ดจัดนะคะเพราะใช้พริกดอกใหญ่พริกแห้งใหญ่อะค่ะ
ก็จะให้สีที่สวยงามมากกว่าความเผ็ดนะคะส่วนน้ำพริกมะพร้าวสมุนไพร
อันนี้จะเผ็ดน้อยสุดแล้วจะมีความมันหอมรสชาติกลมนัวหน่อยอันนี้
โดยปลาย่างเนี่ยมีทั้งหมดสองไซส์นะคะไซส์เล็ก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทไซส์ใหญ่หน่อยก็ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท
และปลาโอนี่ปลาหางแข็งอันนี้ปลาโอก็จะแผ่ออกมาแบบนี้รสชาติถูกอกถูกใจบอกเลยว่ารายได้จากการขายปลาย่างน้ำพริกเนี่ยนะ
วันละกว่า สามพัน บาทเลยนะคะ ไม่ธรรมดาแล้วเราไม่ค่อยเคยเห็นน่ะคือปกติเราจะคิดว่าปลาย่างกับน้ำพริก
แยกกันใช่ไหมแล้วก็ค่อยมาทานกับข้าว อันนี้รวมเลยอะเก๋มากไอเดียดี อันนี้รวมเลย น่าทานนะคะ